ข่าวนี้ต้องมาหาเฉลยกันหน่อย

คือเพิ่งเล่าไปเมื่อวันเสาร์ดิฉันเล่าอยู่เลยว่า
มีคนที่ภูเก็ตเขาไปเจอจราเข้
อยู่ที่ชายหาดบางเทาเนี่ย
แล้วตอนถ่ายภาพมุมสูงมุมโดรนเนี่ย

และเขาบอกว่ามันตัวใหญ่มากนะ

เมื่อลองเอาไปเทียบกับเรืออะไรต่างเนี่ย

ว่ายน้ำห่างจากฝั่งสองร้อยเมตรจะไปหาดสุรินทร์แล้วหลังจากนั้นก็หายตัวไป
มันอยู่ใต้น้ำนะอยู่ใต้ทะเลนะ
ทีนี้คุณผู้ชมที่บอกว่าต้องหาคำตอบต้องฟังเฉลยเพราะอะไร
เพราะว่าทางด้านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเล
และชายฝั่งอันดามันตอนบน
อย่างนายก้องเกียรติกิติวัฒนาวงศ์นะคะ รวมถึงประมงภูเก็ตตำรวจน้ำ
โอ้โหไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอนเลย
ต้องไปตามล่าหาจราเข้ตัวนี้ค่ะ

ดูสิไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรป้องกันเลยหวัดเสียวนะคุณ

ใช่ ทีนี้ท้ายที่สุดแล้วตอนที่เขา คุณใกล้มาก แต่เป็นยังไงโดรนที่จับภาพได้ว่า จระเข้อยู่ใกล้เลย
มือนจระเข้พอเข้าไปดูใกล้ๆจริงๆแล้วมันคือ ทางมะพร้าวที่จมอยู่ใ คืออะไรฮะ
น้ำ อ๋อนี่ไม่ใช่จระเข้ ไม่ใช่จระเข้
นี่คือทางมะพร้าวที่จมอยู่ใต้น้ำ

ก็เลยต้องให้นักประดาน้ำลงไปพิสูจน์ซิ
ว่าตกลงแล้วมันใช่ทางมะพร้าวจริงไหม เออ

บอกโอ้โหจราเข้ยักษ์จริงตัวเท่าเรือเลย

ถ้าเกิดว่าโดนบินอยู่แล้วมันเป็นจราเข้จริง

ดังนั้นนี่มันคือทางมะพร้าวมันจะเคลื่อนตัวไปได้ยังไง
เขาลงไปเอาทางมะพร้าวขึ้นมาแล้วใช่ไหม

อะก็หายตกอกตกใจไปกับจุดนี้
ตอนดำน้ำเมื่อกี้ดำไปมีมีตอนเก็บทางมะพร้าวขึ้นไหมฮะ
เมื่อกี้ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังไปค้นหา

ฟังข่าวนี้แล้วก็ตื่นเต้นเนอะ
นั่นสิเพราะว่าเนี่ยถ้าแพนกล้องมาเนี่ยอู้
ว่าจราเข้ยักษ์อยู่ข้างใต้
คือทางมะพร้าวที่มันมีทั้งใบทั้งอะไรอยู่เลยนะ

พอมองในมุมสูงมามันก็เหมือนไงเนี่ย
นี่ดำไปแล้วดำไปแล้วดำไปแล้วดำไปแล้ว เออ เออ

เสร็จแล้วครับ เป็นยังไงบ้าง ข้างล่างคืออะไรครับ ทางมะพร้าวครับแต่ลักษณะมันคล้ายจระเข้มากครับ โอ้โห ทางมะพร้าวครับ โอ้โห

ใช่ว่าตรงนี้ พี่เขาดำลงไปดูแล้วทางมะพร้าวครับชัดเจนครับพี่ครับ
ใช่ค่ะแต่ไอ้ตรงอื่นน่ะเขาเห็นบอกว่ายืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นจระเข้จริงๆนะคะคุณ

คือเขาบอกว่าเมื่อเช้าชาวบ้านเห็นนะ
นี่ไปอีกจุดนะ ใช่อีกจุดหนึ่งแล้วนะ
บอกว่าจราเข้น่ะว่ายน้ำอยู่ตรงเกาะปริงอยู่ใกล้กับหาดในทอนหาดในยาง
ทีนี้ค่ะทางสมาชิกสภาอบตสาคูก็ต้องประสานไปยังอุทยานแห่งชาติสิรินาถ
นี่ตรงจุดนี้ให้ไปตรวจสอบหน่อย
ชาวบ้านเขากลัวไงไม่กล้าที่จะออกไปตกปลาตรงจุดนี้เลย
แล้วจุดนี้นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันด้วย
ชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านที่เขาออกไปหาปลาแล้วก็เห็นจราเข้เนี่ยนะ
อันนี้เขายืนยันเป็นจราเข้จริงใช่ไหมไม่ใช่เป็นทางมะพร้าวแล้วนะ
ไม่ใช่ชาวบ้านบอกใช่พี่จราเข้จริง
ใช่เขายืนยันเลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ชาวบ้านคนนั้นคือคุณจอยคุณจอยอรวรรณ
บอกว่าเนี่ยออกไปตกปลากับเพื่อนห้าคนเป็นผู้หญิงกันหมดนั่นแหละ
แล้วตรงนั้นเนี่ยตรงแนวปาการังเกาะปริงเนี่ย
มองไปแล้วเห็นจราเข้ยังบอกเพื่อนอยู่เลยว่าต้องระวังต้องระวังนะ
แล้วเลิกตกปลาเลยหนีขึ้นฝั่งเลย

ยืนตกก็ไปตกปลาค่ะ
ไปกันประมาณสี่ห้าคนเป็นผู้หญิงทั้งหมด
ก็ยืนตกอยู่คือน้ำประมาณนี้ค่ะประมาณเอว
แล้วก็เห็นเห็นด้านหลังมันเป็นน้ำสูงสูงต่ำอะค่ะ
ตอนแรกมันมันอยู่เหนือผิวน้ำมันอยู่นิ่งนะคะ
อยู่นิ่งพอสักพักนึงมันไหว้
ก็เลยแน่ใจว่าเป็นจราเข้

พี่เขาเห็นกับตาเขาบอกเป็นจราเข้จริง

ชาวบ้านเองก็ตื่นตกใจก็ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่

ตัวพี่จอยเนี่ยเขาบอกว่าไม่เคยเห็นจราเข้ในทะเลแถวนี้มาก่อนเลย
ปกติเคยเห็นก็อยู่แต่ในฟาร์มจราเข้
นี่ตกใจมากนะไม่กล้าออกไปตกปลาอีกแล้ว

ส่วนคนหาปลาคนอื่นเนี่ยนะคะ
พอเขารู้ไงว่ามันมีข่าวว่ามีคนเจอจราเข้อยู่แถวนี้
ก็เลิกหาปลาในวันนี้ไม่เอาแล้ว
กลัวจะถูกจราเข้งาบเหมือนกัน
แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อย

เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวประมงพื้นบ้านด้วยนะคะ